มีคันหนึ่งฉลับไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
แล้วก็จะไปชนกับเจ้าของร้านกำลังซ่อมรถอยู่

เสี้ยววินาทีจริงรอดกระโดดหลบทันครับ
บอกว่าโอ้โหแคล้วคลาดเพราะว่าห้อยพระดี
เหรียญของสองเกจิชื่อดังทำให้เขารอดมาได้นะครับ
เป็นนาทีรถจักรยานยนต์ชนกันบนถนนสายเรียบครองสิบห้าต้นไม้
ตะบนครองใหญ่อำเภอองครักษ์ที่นครนายกแล้วก็พุ่งเข้าไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
นะฮะก็โชคดีครับเจ้าของร้านที่กำลังซ่อมอยู่
กระโดดหลบได้ทันอย่างหุดหวิดนะครับนางจำเนียนอำพันธ์อายุสี่สิบปี
บอกว่าก็เปิดร้านซ่อมรถมานานหลายปีทุกวันก็ช่วยสามีซ่อม
เปลี่ยนล้อบ้างถอดล้อเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนยางให้กับลูกค้า
ขณะที่กำลังทำงานอยู่บังเอิญเนี่ยอะไรเอกใจก็ไม่ทราบ
สายตาเหลือไปเห็นเสี้ยววินาทีพอดีรถกำลังพุ่งเข้ามา
กระโดดหลบเลยครับเชื่อว่าแค้วคลาดเพราะว่าแขวนเหรียญสองหน้า
ของสองเกจิดังก็คือหลวงพ่อเกิดวัดโพแทนอำเภอองครักษ์
แล้วก็หลวงพ่อเกิดวัดสะพานที่อำเภอบ้านนานะครับ
ใช่ไหมเปลี่ยนยางใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอหันหลังไปเสียงมันมันโครมแล้วเห็นเขาไอ้นี่กันละอัดกันแล้วแล้วแล้วหันหลังมองคือบิ๊กไบค์มาหาเราแล้ว มาทั้งคันเลย แล้วก็ ไม่ได้ละถอยเลยหลบเลย พอหลบปุ๊บมันไปมาถึงเราเลย ครับ โดด
นาทีนั้น ใช่ค่ะโอ้ใจอยู่ตะตุ่ม กลัวกลัวมาก หลวงพ่อเกิด วัดโพแทน หลวงเกิดสองหน้า ใช่ ใช่ก็น่าจะสวด แฝนพระอะไรครับ หลวงพ่อเกิด วัดโพแทน ที่นับถืออยู่เนาะ ทำให้แคล้วคลาด
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ชนกันทั้งสองคันมีฮอนด้าเวฟอันนั้นคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ส่วนคนที่เป็นคนขี่บิ๊กไบท์บาดเจ็บสาหัสเลยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับ
ล่าสุดก็มีรถที่ถูกชนเสียหายทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยสี่คันด้วยกันนะครับ